ไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบีกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีความผิดอาวุธปืน
โดนจับกลุ่มตัวได้เมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมระหว่างที่ตำรวจโรงพักทรายขาว

ไปฝากคังที่ศาลจังหวัดกระบี
ปรากฏว่าพี่แกกลัวค่ะกลัวจะติดคุกอีกครั้งหนึ่ง

พี่แกก็เลยหนีแบบนี้ค่ะสุดท้ายจนมุมนะคะ

คือหลบหนีระหว่างที่ถูกควบคุมตัว
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายทันพิสิทธิบุญเกลือ
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ที่สุดแล้วนะคะตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
คือนายพิสิทธิ์เนี่ยนายทันพิสิทธิ์เนี่ย

ท้องที่ของโรงพักทรายขาวกระบี่
ระหว่างที่ตำรวจกำลังนำตัวไปส่งฝากขังที่ศาล
ปรากฏว่ารถของตำรวจไปจอดติดไฟแดงอยู่
ผู้ต้องหาอาศัยจังหวะที่ตำรวจเผลอเปิดประตูรถออกมาเลยค่ะ
แล้วก็กระโดดหลบหนีไปที่ ทุ่งนาแบบนี้
ทั้งที่ยังใส่กุญแจมืออยู่เลยค่ะ
วิ่งไปถนนเข้าไปที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนา
ผู้ต้องหาเสื้อไม่ใส่ใส่กางเกงวอร์มตัวเดียว
วิ่งหนีไปแบบนี้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ป่าละเมาะ
ห่างจากแยกจุดที่ตำรวจจอดรถสักประมาณสามร้อยเมตร
ตำรวจไล่ไปไล่ไปจนกระทั่งไปจนมุม
ตำรวจใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีนะคะในการไล่ล่าครั้งนี้
ก็ไปถามนายทันพิสิทธิ์ผู้ต้องหาหนีทำไม

ผู้ต้องหาบอกว่าสาเหตุที่หลบหนีเพราะเกรงว่าทางบ้าน
จะไม่มาประกันตัวไม่อยากติดคุกในคดีอาวุธปืน

แกก็เคยติดคุกนะในคดียาเสพติดเคยติดคุกมาแล้ว
แต่ก็ไม่อยากกลับไปติดคุกใหม่คงกลัวแล้วแหละคงเข็ดหลาบแล้วแหละ
แต่ก็ยังยอมรับว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมา
เสพยาเสพติดยังไม่สำนึกเสพอีก

ให้ตำรวจสภทรายขาวนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่
แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะคะ
จากเดิมเป็นความผิดในข้อหาอาวุธปืน
ตอนนี้ความผิดคือหลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ดีไม่ว่าดีนะความคิดพาสวย
ไหนบอกไม่อยากอยู่ทำดีสิคะ